คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับ
ของการชุมนุมซึ่งจริงเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่คือจริงแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็มีการเตรียมรับมือว่า
ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นภายในวันนี้ตามกำหนดการเดิม
แต่เมื่อวานนี้มีการผู้ชุมนุมมาถึงก่อนมีการตั้งเต็นต์ก่อน
แล้วก็มีการสลายการชุมนุมเกิดขึ้น
ใช่นะครับเรื่องของการควบคุมแก่นำผู้ชุมนุมทั้ง ยี่สิบเอ็ด คน
ไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งที่ปฐุมธานี
ก็วันนี้เองทางตำรวจก็ชี้แจงออกมาว่า
เป็นการจับกลุ่มโดยชอบด้วยกฎหมายนะฮะ
ทีนี้ก็มีการแจ้งข้อหา
ซึ่งเมื่อวานออกมาเป็นข่าวว่า แปด ข้อหา
แต่เช้าวันนี้ทางโฆษกตำรวจกับรองโฆษกตำรวจ
แถลงออกมานะครับว่าเป็นการแจ้งข้อหามากที่สุดคือ สิบสอง ข้อหา
แล้วก็เตรียมส่งฟ้องศาล
และที่สำคัญจะได้รับการประกันตัวหรือไม่
ก็อยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของทางศาล
และจะมีการคัดค้านการประกันตัวหรือไม่
ก็อยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของทางตำรวจสอบสวนของสนสำราญราชนะครับ
ส่วนการชุมนุมในจุดต่างวันนี้คือ
ต้องยอมรับว่าวันนี้มีการชุมนุมของคนหลายกลุ่ม
ใช่ค่ะคือวันนี้ต้องจับตาดูจริง
คือต้องจับตายาวตลอดทั้งวันเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคณะราชสองห้าหกสามแล้วก็กลุ่มของอดีต
ต้องบอกว่าอะไรเดี๋ยวอดีตผู้นำ การประท้วง ครับ
ในในหลายกลุ่มที่ผ่านมาเขาก็มารวมตัวกันเหมือนกันนะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศในจุดต่างกันสักนิดหนึ่งฮะ
นี่เรามีทีมข่าวที่เราไปเก็บภาพจุดต่างให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน
อนุสวรีประชาธิปไตยแน่นอนเป็นจุดไฮไลท์จุดสำคัญ
ซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับทนายอานนท์นำพาได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
ขอให้พี่น้องประชาชนที่มีหัวใจเดียวกัน
ได้มาร่วม ได้มาสร้างพลังกันตั้งแต่เช้า
คือเลื่อนเวลาจากที่มีการนัดหมายกัน สิบสี่ นาฬิกา
กลายเป็นแปดนาฬิกาขอให้มาต่อสู้กันเร็วหน่อยนะครับ
ซึ่งจุดนี้นะฮะจุดอนุสวรีประชาธิปไตย
มุมด้านซ้ายของจอที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ย
ก็นำโดยนายอานนท์นำพาแล้วก็เพนกวินครับ

อีกจุดหนึ่งครับบริเวณสะพานมักขวานรังสรรค์
จุดนี้ก็เป็นจุดที่มีแก่นำสองคนที่นัดหมายมวลชนมาที่นี่
คนแรกก็คือนายสุวิทย์หรือว่าอดีตพระพุทธอิสระ
มาหรือยังมาแล้วนะฮะตั้งแต่เก้านาฬิกานะครับ
แล้วก็ยังมีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานะฮะ
ก็นัดหมายกันบอกว่าจะมาเลสนิดนึง
ตอนแรกนัดหมายกันสักเก้าโมงบอกว่าจะเลสนิดหนึ่ง
ก็อาจจะมาสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะครับ
นี่คือจุดที่สะพานมักขวานรังสรรค์นี่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศนี่นะฮะ
คือต้องบอกว่าจุดนี้เนี่ยเป็นถิ่นเก่า
ของกลุ่มของไม่ว่าจะเป็นนายสุวิทย์หรือว่าอดีตพระพุทธอิสระ

เออนะครับก็จริงอดีตพระพุทธอิสระ
ตอนแรกเขานัดรวมตัวกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
แต่ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่มีการห้ามชุมนุมนะครับ
อดีตพระพุทธอิสระก็เลยขอเปลี่ยนแปลงสถานที่
มารวมอยู่ที่สะพานมะขวานรังสรรค์นะฮะ
ถนนราชดำเนินก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญ
เพราะว่าอย่างที่คุณรัชพันธ์บอกนะ
คุณสุเทพธึกสุบันจะไปอยู่ที่แถวพระพรามหาเจษฎาบดินนะครับ

ส่วนที่หน้าวัดพระแก้วมีอีกกลุ่มหนึ่งคุณ

อันนี้นัดกันเย็นหน่อยคือ สิบเจ็ดนาฬิกา
แต่ทั้งหมดทั้งมวลแต่ละกลุ่มอาจจะปรับเปลี่ยนเวลาได้

คือถ้าดูตามจุดประสงค์ของแต่ละกลุ่มที่เขาบอกว่าเขาจะไป
ก็คืออ่าแน่นอนแหละกลุ่มของคณะราษฎรสองห้าหกสาม
เขาก็จุดประสงค์ชัดเจนว่าเดี๋ยวเขาจะเคลื่อนพลไปทำเนียบรัฐบาล
เรียกร้องทวงคืนความยุติธรรมหรือว่าประชาธิปไตย
แต่กลุ่มอื่นก็คือตั้งใจไปเฝ้ารอรับเสด็จวันนี้
เพราะว่าวันนี้ยังคงมีหมายกำหนดการสำคัญ
ที่จะต้องมีการเสด็จพระราชดำเนินไปที่วัดพระแก้ว

ครับเอาละครับคุณผู้ชมเราแยกแยะจุดให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้ว

โดยเฉพาะจุดสำคัญจุดแรกนี้นะฮะ
ก็คือบริเวณโดยรอบอนุสาวรีประชาธิปไตยนะครับ
แล้วก็จุดที่มีการตั้งเวทีซึ่งไม่ใหญ่มากนะฮะ
อยู่บริเวณหน้าร้านแมคโดนัลนะฮะ
ก็เนี่ยครับเป็นจุดที่สำคัญของกลุ่มคณะราษฎร สองพันห้า
แล้วก็ในส่วนของกลุ่มประชาชนปลดแอบนะครับ
กลุ่มนี้นะฮะก็มีนายอานนท์นำพา
นายพระฤทธิวรักษ์หรือว่าเพนกวินเป็นแกนนำนะครับ
อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปปรับเวลาในการนัดหมายกัน
นาฬิกาเป็นแปดโมงเช้า
หลังจากที่มีประสบการณ์จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้
และกลัวทางเจ้าหน้าที่จะมาควบคุมพื้นที่ไว้ซะหมดนะครับ
ดังนั้นทางกลุ่มของคณะราษฎร สองพันห้าร้อย
จึงมาเตรียมความพร้อมตั้งแต่เช้า
แล้วก็ประมาณสักแปดโมงกว่า
ทนายอานนท์นำพาก็ขึ้นกล่าวบนเวที

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามเข้าเจรจานะ
บอกว่าอย่าเกินเส้นอย่าเกินถนนอะไร
ก็มีการกำหนดขอบเขตของกลุ่มนี้นะฮะ
คุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งสะพานมักขวานรังสรรค์นะครับ
ที่สะพานมักขวานรังสรรค์นะคะจุดนี้ก็อย่างที่คุณสืบสกุล
บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนัดรวมตัวกัน
อย่างกลุ่มนายสุเทพเทือกสุบันประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชน
อดีตแก่นำกปปศก็อยู่บริเวณใกล้เคียงตรงนั้น
มาพร้อมกับพักรวมพลังประชาชาติไทยนะคะนัดกันบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งอันนี้คือแถวราชดำเนินตรงจุดลานพระพรามหาเจษฎาบดิน
ใช่ค่ะส่วนยังมีกลุ่มของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ผอโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะคะมีกองทัพธรรมกลุ่มอาชีวะช่วยชาติ
แล้วก็กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปศ.
จะเดินเท้าจากเชิงสะพานพระปิ่นเกล้ามาร่วมสมทบในจุดนี้
เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จด้วยนะคะ
ครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งคือลานพระราชวังดุสิต
หรือว่าลานพระบรมรูปทรงม้าซึ่งอย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้
อดีตพระพุทธอิสระนัดประชาชนสวมใส่เสื้อสีเหลือง
จะไปรวมตัวกันตั้งแต่ช่วงเช้า
แต่สุดท้ายนะฮะอดีตพระพุทธอิสระตัดสินใจ
ให้มวลชนไปรวมตัวกันที่บริเวณสะพานมักขวานรังสรรค์แทน
เนื่องจากบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้านั้นถือว่าเป็นเขตพระราชฐาน
ถ้าคุณผู้ชมไล่เลียงเส้นราชดำเนินถูกนะฮะ
ถ้าต่อจากจุดแรกก็คือจุดอนุสวรีประชาธิปไตย
ซึ่งกลุ่มคณะราษฎรปีหกสามกลุ่มประชาชนปลดแอบ

จุดใกล้เคียงกันคือแถวลานพระพรามหาเจษฎาบดิน

หัวถนนที่จะไปสู่สะพานมักขวานรังสรรค์ก็เป็นจุดของนายสุเทพ
ถ้าไปถึงสะพานมักขวานรังสรรค์แล้วก็เป็นจุดนี้แหละฮะ
ของอดีตพระพุทธอิสระกับนายแพทย์เหรียญทองนะครับ

คือหน้าวัดพระศรีรัตนศาสดาบรามพระบรมหาราชวังนะฮะ
จุดนี้ก็จะมีนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
ประธานกลุ่มไทยพักดีเป็นแก่นำนะครับ
ก็เมื่อเช้านี้นะฮะก็ทางด้านของ หมอวรงค์เนี่ยก็มีการโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก
ก็ยังคงยืนยันเรื่องของการนัดรวมตัวกัน

เพื่อที่จะ ต่อสู้ กับกลุ่มที่เขามาเรียกร้อง
คือกลุ่มของนายอานนท์นำพาและกลุ่มของเพนกวินเนี่ยนะครับ
โดยระบุข้อมูลในเฟซบุ๊คของหมอวรงค์
ให้มีการจัดการกับกลุ่มของคณะราษฎรปี สองพันห้าร้อย
กลุ่มของหมอวรงก็มีเจตนาที่สำคัญ
ก็คือเรื่องของการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ใช่ค่ะ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าตอนณวันนี้
มันจะมีการชุมนุมเกิดขึ้นหลายกลุ่มแล้วก็หลายจุดนะคะ

คืออยู่ตรงที่บริเวณถนนราชดำเนินกลางตรงอนุสวรีประชาธิปไตย
ตรงนี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็พยายามที่จะกินพื้นที่ถนน
ลงมาเรื่อยเขาประกาศเอาไว้ว่าเขาจะกินพื้นที่ไปจนถึงอนุสวรีประชาธิปไตย
แต่จะรอให้การจราจรเบาบางลงก่อน
เพื่อที่จะได้เดือดร้อนคนน้อยที่สุดอันนี้คือสิ่งที่แก่นำประกาศบนเวทีนะคะ
ซึ่งการชุมนุมหลายจุดวันนี้ก็เลยทำให้โรงเรียนบริเวณโดยรอบประกาศปิดเลยค่ะ
โดยเฉพาะโรงเรียนสตรีวิทยากับโรงเรียนวัดบวรนิเวศนะคะ
ส่วนโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยเขาลดเวลาคาบเรียนลง
ให้นักเรียนเลิกเรียนเร็วกว่าปกตินะคะ
อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนด้วยเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
ไปดูมาตรการรักษาความปลอดภัยของตำรวจกันหน่อยดีไหมคะ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเขามีการกำหนดตั้งด่านด่านตรวจความมั่นคง ยี่สิบเอ็ด จุดด้วยกันนะคะ
ก็คุณผู้ชมเราขึ้นแต่ละจุดให้ดูบนหน้าจอนะคะ
คร่าวเนี่ยก็จะมีเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าฝั่งขาเข้า
บริเวณถนนประชาธิปกขาเข้าก่อนขึ้นสะพานพุทธและสะพานพระปกเกล้า
ถนนพะหนโยธินฝั่งขาเข้าช่วงก่อนลงอุโมงบางเขน
แล้วก็ทางพิเศษต่างเช่นด่านดอนเมืองสอง

ด่านจตุโชธทางพิเศษฉลองรัฐ
บางจากถนนยกระดับบุรพาวิถีขาเข้า
ลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมสามารถแคปหน้าจอเอาไว้ได้
นี่คือด่านตรวจที่จะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นใครจะต้องไปแถวนี้
ดูเรื่องเส้นทางดูเรื่องเวลากันให้ดีนะคะ

ใช่นะครับด้านกองบัญชาการตำรวจนครบาล
แล้วก็กองบังคับการตำรวจจราจร
ก็ต้องดูแลทั้งเรื่องของความสงบเรียบร้อย
แล้วก็ในส่วนของการจราจรนะครับ

โดยรอบอนุสวรีประชาธิปไตย
ตำรวจจะเน้นหลักการไม่ปิดการจราจรนะครับ
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่บริเวณบาดวิถีหรือว่าทางเท้า

แล้วก็ลงพื้นถนนจะเริ่มปิดการจราจร

ก็คือถนนราชดำเนินตั้งแต่แยกคอกวัวนะฮะ

ถนนดินสอตั้งแต่แยกอนุสาวรีประชาธิปไตย
ถึงแยกสะพานวัญชาติ

ก็คือจะขยายปิดการจราจรไปจนถึงบริเวณแยกผ่านพิภพลีลานะครับ
พร้อมกับแนะประชาชนควรจะหลีกเลี่ยงห้าเส้นทางหลัก
ก็คือถนนราชดำเนินกลาง

แล้วก็ต่อเนื่องไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ

จะปิดการจราจรชั่วคราวเป็นระยะ

ก่อนถึงการชุมนุมหนึ่งทางแยก
แล้วก็จะเปิดการจราจรตามปกติ
เมื่อผู้ชุมนุมนั้นได้เคลื่อนผ่านพ้นจุดแยกนั้นไปนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเราก็ได้เห็นจุดต่างนะฮะ
ตรวจสอบให้คุณผู้ชมได้เห็นบางส่วนกันไปแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะในส่วนของ
จุดที่เราได้แบ่งจอให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
เรื่องของการแบ่งจุดต่าง

ไม่ว่าจะเป็นจุดของคณะราษฎรปีหกสาม
ขอดูอีกสักนิดหนึ่งได้ไหม ว่าจุดต่างๆตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ขอดูภาพจอแต่ละจอหน่อยได้ไหมฮะ ขอดู
ว่าตอนนี้มีจุดตรงไหนบ้างที่เราแบ่งเป็นจอไว้ให้นะคะ
คืออย่างที่บอกวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามไทยรัฐทีวียาวได้เลย
เราจะเกาะติดสถานการณ์ตลอดเลยนะคะ